คุณผู้ชมครับเช้าแบบนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของอาหารกันดีกว่า
โอ้โหใครยังไม่ได้กินข้าวเช้านะผมแนะนำให้ต้องกิน
ไม่กินไม่ได้นะไม่กินแล้วจะมีอาการเบลอตาลอยลิ้นห้อยออกมา
ก็ถ้าไม่ได้กินอาหารเช้ามันจะมีอาการลักษณะแบบนั้น
เอาแต่ว่าเรื่องของอาหารบางทีนะคุณอยากจะทานอาหารที่มันไม่ธรรมดา
ยังไง เหรอ กินอาหารพื้นบ้านไหม เฮ้ยไม่ใช่แบบนี้เป็นอาหารพื้นบ้านที่เรียกว่าพื้นบ้านจริง เป็นปลวกเหรอ
ริง ไม่เชื่อไปดู ภาพสิครับ ยังไงอะ

รออะไรอะเทข้าวลงไปแล้วนั่งกินกับพื้น
โอ้โหจริงเขาตั้งใจ

ตั้งใจให้มันดีกว่านี้

พอลงปุ๊บไข่ด้าน

ไข่เจียวชะอม
แผ่นใหญ่แผ่นนี้ก็เลยคว่ำลงไป
เป็นอาหารพื้นบ้านตกพื้นไปเลยทีเดียว

นี่คืออาหารพื้นบ้านที่แท้ทรูและแท้จริง

แล้วจะรออะไรเทข้าวลงไปด้วยเลยครับ

เดี๋ยวจริงชะอมไข่นี่ต้องกินกับแกงส้มเอาแกงส้มเทลงไปด้วยไหม

แล้วนั่งจกกินกันให้อร่อยเลยครับ

เขาเรียกว่าอวสารอาหารจริงนะ